ดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการชิงทรัพย์โรงรับจำนำแถวๆบางขุนเทียนพระรามสอง คราวนี้เนี่ยคนร้ายมาก่อเหตุมีอาวุธค่ะเอาอาวุธปืนมาแล้วพอมาถึงเนี่ยนะคะเจอรปภเอาปืนจี้เลย ทีนี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะจับภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะฝั่งผู้ก่อเหตุอุ้ยแต่งตัวมานี่ครับ อืม มองใน กล้องวงจรปิดนึกว่าไรเดอร์ ใช่ไหมเ หมือนกับไรเดอร์ค่าย หนึ่งไหมคะแล้วจังหวะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นน่ะรปภน่ะคือโดน อ้อเนาะ เห มือนเนียน ๆ มาเหมือนไร เดอร์อะ
ผู้ชมเห็นเลยมาสังเกตเหมือนกับมามาดูว่าเอ๊ะจะเลือกร้านไหนดีนะโรงรับจำนำหรือว่าร้านทองดีแต่ว่าร้านทองน่ะประตูยังปิดอยู่เลยนะคะ
คนร้ายก็เลยเลือกมาประชิดตัวรอปภชักอาวุธปืนมาจี้ใส่เอวเลย
บังคับให้พาเข้าไปในโรงรับจำนำอย่าตกติกนะเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
นี่คือสิ่งที่เจ้าโจรบอกค่ะแล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวลองฟังเสียงรอปภที่เล่าแบบยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ
นี่ไงทีนี้ตอนรอปภผลักประตูเข้าไปคนข้างในเขาเห็นแล้วแหละ
โดนจี้ก็เลยกดสัญญาณฉุกเฉินที่สอนอท่าข้ามเลย
พอคนร้ายเห็นว่าดูทรงแล้วไม่ได้ทรัพย์สินแน่เลย

หนีไปทางไหนอะตรงนั้นมันมีห้างอยู่นะคุณคิง
เจ้าหน้าที่ก็วิทยุสกัดจับค่ะ

เดี๋ยวต้องไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิด